ต่อกันที่สุราชธานีค่ะตำรวจเนี่ยเขาไปจับกลุ่มอดีต
ศอาสาสมัครรักษาดินแดนแต่คนนี้คือไม่ได้รักษาดินแดน
เพราะว่าเป็นขาใหญ่ไปผัวพันกับคดีค้ายาเสพติดค่ะ
ไปตรวจสอบบัญชีนี่นะคุณหมุนเวียนอยู่สามสิบสี่ล้านบาทเลยนะ

นี่เลยค่ะ นายสิริศักดิ์อินศาสตร์วัยสี่สิบหกปีคนนี้เขามีฉายานะ
คนแถวนั้นเขาจะรู้จักกันในชื่อต้นนักเลงหลวงค่ะ
คนนี้เป็นอดีตสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอกเกาะสมุย
ถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหาฟอกเงินก็ตรวจยึดอาวุธปืนต่างต่าง
กระสุนจำนวนมากแล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้

ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
ติดตามพฤติกรรมของต้นนักเลงหลวงคนนี้มานานแล้ว
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ออกกวาดล้างจับกลุ่มยาเสพติดในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยเนี่ย
มีการร้องเรียนด้วยนะว่ามักจะถูกจับกุมแล้วรีดไถเงิน
จนกระทั่งสืบไปสืบมาจนมีหลักฐานแน่นเลยว่า
กระทำผิดก็คือนายสิริศักดิ์หรือว่าต้นนักเลงหลวงนี่แหละ
พอไปตรวจสอบบัญชีเงินฝากเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีตั้ง สามสิบสี่ ล้านบาทไง เจ้าหน้าที่เขาอายัดทรัพย์สินหมดเลยคุณ อืม
ซึ่งคาดว่าทรัพย์สินเหล่านี้ก็คงได้มาจากการค้ายานี่แหละ
ด้านนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สั่งให้ไล่นายศิริศักดิ์ออกทันที
แล้วก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลย
ย้ำด้วยนะคะว่าฝ่ายปกครองจะไม่ปกป้องคนผิดอย่างเด็ดขาด
และถ้ามีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องก็ขอความกรุณาดำเนินการให้ถึงที่สุดเลย